คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ดูภาพเหตุการณ์ไล่ล่าของทางเจ้าหน้าที่
ไล่ล่าพ่อค้าขายปืนเถื่อนและยาเสพติดค่ะ
เจ้าหน้าที่ล่อซื้อคนร้ายไหวตัวทันขับรถหลบหนีแล้วมีจังหวะที่ยิงใส่เจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ต้องยิงใส่ยางเพื่อระงับเหตุเพื่อควบคุมตัวนะคะ

ตอนนี้ตอนนี้ไล่อยู่ต้องไอ้ เส้นสุขุมวิทไปทางแหลมทองเปลี่ยน และคือย้อนสอน รถบนถนนก็เยอะนะคะ
พี่อุ๋ยคุณผู้ชมคะ แล้ว ขับหนีย้อนสอนแบบเนี้ย ดูสิ
เป็นห่วงรถคันอื่นๆอะ นี่ค่ะโตโยต้ายาริสสีดำทะเบียน
ขอไข่ทอทงสี่หกเก้าสี่ระยองค่ะ
หนีตำรวจหนีเจ้าหน้าที่ค่ะ
ย้อนสอนไปตามเส้นสุขุมวิทย์หน้าสนามกีฬามุ่งหน้าเข้าตัวเมืองค่ะ

แล้วคือจะมีจังหวะที่คนร้ายยิงใส่เจ้าหน้าที่ด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องยิงยางรถเพื่อระงับเหตุ
เลี้ยวเข้าไปหลังโรงแรม
แล้วก็ทิ้งรถข้างป่าทิ้งลูกเมียเอาไว้

ลูกเมียเอาไว้แล้วตัวเองก็หนีเข้าป่า
เดี๋ยวลองดูนะคะสภาพรถนะคะยางด้านหน้าด้านหลังแตกนะคะ
ประตูด้านข้างก็เสียหายนะคะ
แล้วอย่างที่บอกทิ้งลูกเมียเอาไว้
ก็คือนางสาวนัทมนต์อายุสามสิบห้าและเด็กชายวัยสี่ขวบ

แม่ลูกยืนอยู่แบบช็อกอะค่ะ

เจอเครื่องกระสุนปืนอยู่ที่ใต้เบาะด้านข้างคนขับ

มีเครื่องกระสุนปืนอีกหนึ่งนัดเป็นขนาดสิบเอ็ดมม.

แล้วก็ทั้งหมดเก็บไปเป็นหลักฐาน

เคยเป็นผู้ต้องหาตามไหมจับคดียาเสพติด

เคยต้องโทษในคดีพยายามฆ่าด้วยค่ะ
ตัวนางสาวนัทธมนต์นะคะบอกว่าตอนเย็นเมื่อวาน

มารับนายเวียรชัยอายุ

บอกว่าใช่ก็คือเป็นแฟนกันอะ
เนี่ยค่ะก็มารับเพื่อจะเข้าตัวเมืองระยอง
แวะปั๊มน้ำมันเอสโซก่อนจะถึงตัวเมือง
แล้วแฟนของเธอบอกขอลงจากรถแป๊บนึงไปทำธุระ
เธอบอกเธอไม่รู้ว่าลงไปทำอะไร
รู้อีกทีคือกลับขึ้นรถแล้วขับหนีไปเลย
วันนี้เราเลยส่งคุณบอมอภิวัตินักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ซอยเทศบาลนครระยองก็มีร่องรอยของรถคันก่อเหตุ
เราก็ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะคะด้านหน้าซอย
ก็รถของผู้ก่อเหตุก่อนที่จะไปจอดทิ้งอะค่ะ
แล้วก็หลบหนีไปได้ภาพนี้มานี่นะคะที่ตอนขับหนี
จุดนี้เนี่ยคนร้ายขับข้ามเกาะกลางถนนเลยนะคุณผู้ชมค่ะ

นี่คนงงกันหมดเลยบอกทำไมสวนเล่นอะไรขนาดนี้
สอนเป็นทางยาวมาก
เราได้คุยกับหนึ่งในผู้เสียหายค่ะที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ไล่ล่าคนร้ายนะคะ

เธอบอกว่าเธอจอดรถติดสัญญาณไฟแดงอยู่
รถคนร้ายหนีตำรวจไปเฉียวรถเธอแล้วหลบหนีไป
แต่รถตำรวจเนี่ยหลบรถของเธอทันไม่ถูกรถตำรวจชนซ้ำ
รถของเธอเสียหายคือฝั่งซ้ายบุบมีรอยครูด
ตั้งแต่บังโครนหลังไปถึงบังโครนหน้าเนี่ยนะคะ
ไฟเลี้ยวหลุดด้วยค่ะเธอตกใจมากโมโหมาก

ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ไล่ล่าคนร้ายหรืออะไร
รู้แค่ว่ารถของเธอเนี่ยถูกชนค่ะ

เขาเห็นเหตุการณ์แล้วก็ถ่ายคลิปตอนเกิดเหตุเอาไว้ด้วยนะคะ
เล่าให้ฟังว่าตอนกำลังจะกลับบ้านเห็นรถคนร้ายขับตัดหน้าไป
มีรถอีกคันตามมาแล้วไล่กันอยู่
ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะเขาทะเลาะอะไรกันบนท้องถนนหรือเปล่า
ก็ไม่ได้สนใจเธอบอกว่ามันเหมือนในหนังเลยอะค่ะ
นี่ยังดีนะเธอไม่ได้รับความเสียหายอะไร เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาโทรมาขอโทษอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเออเป็นการจับกลุ่มนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นการไล่ยิงกัน
รุ่นอะไรอย่างนี้นะคะ ในมุมของพี่เข้าใจไหมในการปฏิบัติหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ใน ก็คุยกับเขาก็เราเข้าใจว่าเขาเจอแบบว่าเขาเป็นเขามีหมายจับมานานแล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาเจอกระทันหันอะไรเงี้ยแล้วต้องไล่ล่าเราเข้าใจแต่ว่าเราก็ว่ามันห่วงความปลอดภัยนิดนึงอะค่ะเพราะว่ามันรถกำลังเยอะเนาะช่วงเย็นเราก็มีลูกๆในรถก็คือเบรกกันลูกก็ร้อง ก็ก็กลัวเนาะเพราะว่าเขาก็ตกใจเนาะว่าว่าเกิดอะไรขึ้น ยังจับ
คนร้ายไม่ได้เลยนะคะ ทิ้งรถเอาไว้ทิ้งลูกทิ้งเมียเอาไว้วิ่งหนีเข้าป่าไปนี่คือหน้าตาของคนร้ายตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างตามล่าตัวน่าจะได้ตัวเร็วๆนี้ค่ะ ครับ หวาดเสียวที่สุดก็บนถนนนี่แหละ